วันนี้มีข่าวที่ทำให้ลูกค้าแบงค์ออมสินนั้นใจหายใจคว่ำนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ไล่มาตั้งแต่ภาคใต้ขึ้นมาถึงกรุงเทพมหานคร
มูลค่าความเสียหายรวมกว่า สิบสอง ล้านบาทครับ
ซึ่งเบื้องต้นณขณะนี้แบงค์ออมสินสั่งปิดให้บริการ
ไม่กระทบกับเงินในบัญชีของลูกค้าอย่างแน่นอนสบายใจได้

บางส่วนครับทำให้ต้องมีการปิดให้บริการชั่วคราว
ซึ่งก็จะเปิดให้บริการได้เฉพาะบางพื้นที่บางส่วนเท่านั้น
หรือตามสาขาของธนาคาร
หายไปมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท
ซึ่งผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับนายชาติชายพยุหนาวีชัยบอกว่า
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามยี่ห้อที่ธนาคารออมสินใช้อยู่ในปัจจุบัน
เพื่อสำรวจเงินทั้งหมดร่วมกับบริษัทเจ้าของเครื่อง
และตรวจสอบวิเคราะห์หาสาเหตุที่เกิดขึ้น
คิดเป็นเงินรวมแล้ว สิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
ว่าหลังจากส่งฮาร์ดแวร์ไปตรวจสอบที่ประเทศสกอตแลนด์

เพื่อนำเงินของธนาคารออกมาครั้งละ สี่หมื่น บาท
การโจรกรรมเงินลักษณะนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับระบบส่วนกลาง ดังนั้นลูกค้าออมสินครับฟังชัดๆ ไม่กระทบกับเงินในบัญชีของลูกค้าอย่างแน่นอน
นี่คือสิ่งที่ผอ.ธนาคารออมสินยืนยันมาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันชัดๆครับ
ไม่ได้มีลิงก์มา ดังนั้นแต่เวลาเรามีการเติมเงินทุกวัน เวลาไปเติมเงินเราจะต้องนับว่า
ในระบบบอกว่ามีเงิน สามแสนแต่เงินในระบบมีอยู่แสนเดียวอย่างนี้แปลว่าเงินหายไปสองแสน
เราก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินที่หายไป ดังนั้นเนี่ยมันถึงไม่ได้รวมมาที่ส่วนกลาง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
ยังไม่สามารถเข้ามาในระบบเราได้
ความหนักใจแรกเนี่ยน่าจะผ่านไปได้ก็คือไม่กระทบกับเงินในบัญชีของลูกค้าออมสิน
ทีนี้คำถามที่สองคือแล้วใครทำเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
เบื้องต้นครับพบว่าคนร้ายเป็นแก๊งแขกขาวชาวยุโรปตะวันออกกลาง
รวม ยี่สิบเอ็ด ตู้ ในต่างจังหวัดที่ถูกโจรกรรมนะครับ
ก็จะไล่มาตั้งแต่ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี
ธนาคารเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปทและแจ้งเรื่องไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยและสถาบันการเงินทุกแห่ง
ให้ระมัดระวังและป้องกัน
เช่นเดียวกับธนาคารออมสินจากทั้งหมด หนึ่งหมื่น เครื่อง
ซึ่งเป็นเครื่องของออมสินมากที่สุดถึง สี่พัน เครื่อง
ที่เหลืออีก หกพัน เครื่องก็กระจายกันไป
ตามธนาคารหลายต่อหลายแห่งนะครับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นธนาคารอยู่ระหว่างการเจรจากับ
ทำให้ลูกค้าไม่ได้รับความสะดวก
ธนาคารออมสินจึงยกเว้นค่าธรรมเนียม
เบิกถอนเงินสดข้ามเขตให้ชั่วคราว
คราวนี้มาดูในมุมของแบงค์ชาติกันบ้างนะครับ
ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย

นายรณดลนุ่มนนท์ครับบอกว่า
ได้รับรายงานจากออมสินตั้งแต่เริ่มพบความผิดปกติ
จึงประสานงานติดตามร่วมกันอย่างใกล้ชิด
ล่าสุดนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และกำชับให้ธนาคารออมสินเร่งปรับปรุงระบบ
ให้มีความรัดกลุ่มและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้นะครับแบงค์ชาติสื่อสารเหตุการณ์นี้

ผ่านกลุ่มความร่วมมือที่จัดตั้งภายใต้สมาคมธนาคารไทย
เพื่อให้สถาบันการเงินแต่ละแห่งนั้นตระหนักเฝ้าระวัง